รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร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

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความเชื่อหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูเตรูยังไงถึงจะรวย
มูยังไงจากที่แบบว่าเป็นช่างทำผม
แล้ววันหนึ่งมามีสมบัติเป็นพันล้าน

นางเป็นแขกรับเชิญสองแม่ลูกที่ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะฮะเพิ่งจะได้รับมรดกจากคุณย่า
ซึ่งเป็นหุ้นบ่อน้ำมันในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ

ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่กลายเป็นเศรษฐีพันล้านไปในชั่วพริบตาครับ
เรื่องมรดกพันล้านของเขาอะจิ๊บจิ๊บ
เพราะว่าโอ้โหทั้งแม่ทั้งลูกคู่นี้
มูสู้ตายเชื่อสารพัดเรื่อง
เอาละครับถ้าอย่างนั้นเราจะไปคุยกับทั้งคู่เลยนะครับ
ขอต้อนรับนะครับคุณแม่ประคอง
และน้องเอริกาจัสมินบอวินกิฟสันครับ
ครับทั้งสองท่านนะฮะเชิญครับเชิญครับขออนุญาตนะฮะย้อนไปเรื่องราวเก่าๆสักนิดหนึ่งนะครับ
เดิมคุณแม่ประคองนี่เป็นคนจังหวัด

อาชีพจริงแล้วก็เป็นเด็กชาวนาเนอะ
แล้วก็ขึ้นมาอยู่กรุงเทพอยู่คุณป้า

ตอนนั้นเองเนี่ยมาเจอกับทางสามีคือคุณเคนดริก
ซึ่งเป็นชาวอเมริกันเนี่ยไปเจอที่ไหนครับ

ก็มากับเพื่อนเนาะเขามากับเพื่อนจะมาแต่งงาน

พอเขาเจอปุ๊บเขาก็ชอบแหละ

เปลี่ยนตัวเจ้าสาวอย่างนี้เหรอ เปลี่ยนกันได้ง่ายๆ
เราก็บอกไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้
ทั้งคู่ฝรั่งเราใช้ว่าฝรั่ง

แสดงว่าพ่อของน้องแจ๊สเนี่ย
ที่จริงเขาก็มีเมียไทยแล้วหนึ่งคน

งานกับคนไทย นี่แหละ ใช่ ใช่ใช่

จริงนะเขาอยากเปลี่ยนเป็นแม่

ที่แม่ทราบว่าก็ผู้หญิงก็เลยเลิกกันหย่า

ใช่จริงแล้วแม่ก็ไม่ได้อยู่กลับเมืองกาญไปสองอาทิตย์
เขาก็คอยอะ อ่า

ก็เราอยู่เมืองไทยก็ลำบากเนอะ

วันไปเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเขามีอะไรมั่ง
แต่เราก็ยอมรับว่าเราก็เสี่ยงไปนั่นแหละ
อืมแล้วรู้ไหมเขาทำงานอะไร

คือไปอยู่กับเขานานไหมสรุปแล้วตรงนั้น
ไปอะก็ไปถึงปุ๊บก็ไม่ได้ทำอะไรก็อยู่นานแหละ

ก็อยู่จนมีลูกนี่แหละอยู่เลย

ใช่อยู่กันจนเขาเสียไปอะ

อ๋อมะเร็งนะครับก็คือในปีสองพัน
สามีเสียชีวิตด้วยมะเร็งตับถูกไหมฮะ
เห็นบอกตอนนั้นเนี่ยหมดเงินรักษาไปประมาณ

ใช่พ่อแม่แฟนเป็นคนเสียทั้งหมดเพราะเราไม่มีประกันชีวิต
แต่เห็นบอกช่วงนั้นเนี่ยนะฮะจัดการงานศพไม่มีเงินด้วย
ใช่เพราะวันแรกพ่อแม่แฟนเนี่ยอยู่คนละรัฐ
ไม่มีเงินก็โทรไปก็ยังเอ่อ
ก็เริ่มงานแต่เขาก็ส่งมาทันแหละว่าเออจ่ายให้ทั้งหมด
คุณอย่าบอกนะจนสามีตายคุณยังไม่รู้ว่าเขาเป็นอภิมหาเศรษฐี
ไม่รู้เพราะว่ารู้ว่ามีเงินมีลงวายแล้วก็มีเงินมาทุกเดือนเดือนละหมื่นหรือหมื่นเหรียญ
ว่าว่าอยู่กินแล้วก็กินอยู่บ้านอะไม่ได้อยากไปไหนก็ โทรไปกลิ้งเงี้ย
แม่แฟนก็จะโอนมาให้
แต่ในช่วงนั้นเห็นบอกชีวิตลำบากมากถึงขั้นต้องไปขอข้าวที่โบสถ์กิน

เงินเนี่ยทุกทีเขาส่งใช่ไหมเราก็คิดว่าไม่ละ
เพราะว่าเราไม่อยากรบกวนไงเพราะว่าโตไปมันมันหลายอย่างที่เรา

อ่าเราก็คิดว่าตัวเองก็คงเลี้ยงลูกได้บ้านเราก็มีใช่ไหม

บ้านก็มีรถก็มีทุกอย่างมีหมด ทำไมเราอยู่เมืองไทยเราก็หากินเองเนาะ
เราก็ต้องสู้อะ คือสู้ชีวิตดีกว่าเราอะไปนั่งแบมือของคนอื่นอย่างเงี้ยแม่ก็คิดอย่างนั้นมากกว่า
ตอนแรกเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ยขอขอข้าวโบสถ์คือหมายความว่าเอาข้าวเนี่ยอาหารที่วัดเนี่ยที่โบสถ์มาทำ พอ เริ่มพอเริ่มนั่นเสร็จแล้วก็มีคนหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งก็ช่วยไปขอเอ่อ เขาเรียกอะไรนะลูก อ๋อก็ คือขอ

ใช่ ก็ได้มาเดือนละ สองพันสี่ อืมอืม ร้อยเหรียญ
ไม่สองพันสี่สองพันสี่ก็หกหมื่นกว่า

ก็อยู่ได้ค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้อยู่ได้ก็เริ่มเริ่มเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มทำงานเอง

ก็ย่าเขาไม่ให้ถูกไหม อ่าเราก็ไม่ได้
เรารู้แหละว่าเขามีสมบัติ แต่เราไม่รู้ว่าเขามีเท่าไหร่
เพราะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีส่งเอกสารทุกครั้งมา
แต่เราก็อ่านหนังสือไม่ออกแล้วว่างั้นเถอะเราก็ไม่ได้แบบ จะต้องหาคนอื่นมาดู

ออกทำไมไม่อ่าน เพราะว่าทั้งแม่ทั้งลูกไม่ได้สนใจมากกว่า

คือในช่วงนั้นเนี่ยตอนที่คุณพ่อเสียน้องแจ๊สอายุแค่ห้าขวบเท่านั้น

ถูกไหมครับแต่อยู่ไปปรากฏว่าปัจจุบันยี่สิบสองแล้ว
เห็นบอกมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตหลังจากที่คุณย่าเสีย
ก็ตอนหนูสิบห้าเขาแบบว่าย่าเสียปั๊บเขาจะมีเอกสารส่งที่บ้าน
แล้วตอนนั้นหนูอยู่โรงเรียนอยู่ใช่ไหม

แล้วแม่ก็ แม่ก็อยู่บ้านมีเอกสารใหญ่แม่ก็บอกอะอ่านอ่านดูว่ามีอะไรบ้างอ่า
หนูก็อ่านแล้วก็บอกว่าโอ้ย่าเสียแล้วแล้วเขาให้มรดกทุกอย่าง ที่ของพ่อให้เรา

รู้ไหมฮะตอนนั้นเขาระบุไหมว่าเท่าไหร่
ตอนนั้นไม่ได้รู้ว่าเท่าไหร่เพราะเราต้องลงศาลอีกครั้งหนึ่งว่าจะจำนวนเท่า ไหร่อีกครั้งหนึ่งรับอ่า

ใช่ค่ะแล้วหนูก็คิดนะ ว่าคุณย่าแล้วก็คุณพ่อก็ยังคิดเราเป็นลูกเหมือนกัน

ยังคิดถึงเหมือนกันยังให้เราเหมือนกันใช่ค่ะ
ต้องขอขออภัยด้วยนะฮะอ่าโอเคพอหลังจากนั้นยังไงต่อครับ
แล้วเราก็ทำร้านอาหารเหมือนกันเหมือนใช่

อ่าก็ไม่ได้ช่วงนั้นก็ไม่จนแล้ว

ก็มาตามร้านอาหารก็

เราก็ไม่ได้สนใจเรื่องเงินสักเท่าไหร่
แสดงว่าตอนนั้นไม่คิดว่ามันจะมหาศาล แบ่ง
ก็ถ้าตีเงินไทยมันก็เป็นพันล้านเนาะ
ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้รวมอยู่แค่นั้นมันหลายอย่างไง

ใช่แล้วก็มี stock market

แล้ว แบงค์เราจะดูแลทุกอย่างให้เราอีกครั้งหนึ่ง

เป็นของคุณย่ามีเปอร์เซ็นต์แบ่งกัน คุณย่า

มันเป็นโรงวัยเก่าแก่ของพ่อเขาทำอยู่แล้ว
พ่อสามี เนี่ยก็ ทำ แล้วเราก็มี คุณป้า
อ่าดูแล ก็พี่สาวของพ่อเขาก็ดูแล

จะมีพวกนี้โดยตรงทำพวกวายอยู่แล้ว แต่ที่รู้เนี่ยครั้งแรกรู้แค่นั้นมากกว่า
เพราะว่าเงินลงวายมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่ามันมีบ่อน้ำมันอีก
เป็นที่ดินทั้งหมด อันนี้ ที่ดิน อ้าวโอ เคนั่นก็คือเป็นเรียกว่าเป็นเบื้องต้นนะฮะ
ที่เรื่องราวของที่มาที่ไปของการที่มีเงินเป็นหลายร้อยล้าน
แต่เรื่องราวที่มีความแปลกที่ต้องมามูกันมันเริ่มต้นจากตัวน้องแจ๊สเอง
ที่บอกว่าพอได้มรดกมาส่วนหนึ่งเนี่ยก็เชื่อว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นห่วง
แล้วก็ยังให้และน้องก็ยังสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง
หลังจากที่คุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปด้วย ยังไงครับใช่ ตอนหนูประมาณสิบขวบ
หนูก็รู้เรื่องเยอะขึ้นแล้วอะไรแบบเนี้ย ตอนหนูกลับมาที่บ้านที่บ้านอยู่ อืม
ปัจจุบันเนี้ยก็ที่พ่ออยู่ซื้อมาก่อนเราเกิดมาอยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย
ก็วันหนึ่งคืนหนึ่งตอนนั้นหนูก็กำลังจะเดินในห้องครัว ห้องครัวแล้วจะขึ้นข้างบนจะกินข้าว
ตอนหนูผ่านมาเพราะว่าห้องครัวอยู่ด้านนี้แล้วก็มีห้องโถงอยู่ด้านนี้ใช่ไหมคะ
แล้ว ตู้ เก้าอี้แบบเนี้ย เก้าอี้สองตัวตรงแบบนี้ ก็เก้าอี้อันหนึ่งมันจะแบบว่า อ่า อืม
Shake สั่นสั่น สั่น สั่น สั่น สั่นแบบว่า ไม่ใช่สั่นแบบ เหมือนมีคนนั่งเหมือนมีคนนั่ง
ขย่าเลย เขย่า นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย ใช่ค่ะ โชว์โชว์โชว์โชว์ งั้นเลยเหรอฮะ
น้องทำยังไงลูก แล้วก็ มอง อะไร แล้วก็ไม่ได้สนใจมาก ก็ งง
เพราะว่าหนูก็แบบ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นผีอะไรอื่นเพราะว่าบ้านเรา คิดว่าพ่อเล่นด้วย
คิดว่าเป็นพ่อมา ใช่ค่ะเพราะเราไม่ได้กลัวอะไรแบบนั้น เขาเจออยู่สอง step
เอ่อเก้าอี้ที่พ่อเขานอนประจำเนี่ยเหมือนไอ้ตัวที่เห็นไหมที่ว่าอ่า
จะเอาน้องเจ๊ตั้งประจำอะเพราะมันมันจะเป็นฟูกยาวๆแล้วกระดกขึ้นได้อะ
ใช่ไหม แก๊ก อันนี้เป็นอันแรกที่หนูเจอค่ะ
อันที่สองล่ะ อันที่สองก็ที่แม่เล่าเก้าอี้สั่นเก้าอี้สั่นเนี้ย
หนูก็ทำกับข้าวเหมือนกัน คืนนั้นแล้วแม่ก็ยังยังไม่ได้กลับบ้าน อืม
ถ้าจะไม่ได้เรียก ว่าทานข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยเขาชอบทำกับข้าว
เพราะพ่อเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นกุ๊กใหญ่ ใช่เป็นกุ๊กใหญ่ อ๋อ
ใช่ แล้วยังไงฮะ ตอนนั้นก็ทำกับข้าวอยู่ แล้วทำเสร็จปั๊บ
หนูก็จะ ปิดปิดไฟทั้งหมด หนูก็เดินไปปิดไฟปั๊บ
แล้วก็ไม่รู้ทำไม
คิดว่าจะเออลองมองดูในห้องโถงอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไร

เก้าอี้ใหญ่ของพ่อที่พ่อชอบนั่งอยู่ตลอด
แล้วเก้าอี้นี่แบบว่ามัน โยกได้ โยก

ก็ดูไปปั๊บ ก็ไม่ได้สนใจก็ขึ้นไป นอนอ่า
ก็คือหนูเห็นเลยว่าตาหนูไม่ได้ฝาด
ก็คือเก้าอี้เนี่ยมันโยกเองเหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงนั้น ใช่ค่ะ

ถูกไหมฮะเหมือนเขายังวนเวียนอยู่กับเรา

คุณจะคิดเสมอว่าพ่อเนี่ย ยังเดินเล่นอยู่รอบบ้าน

จริงรูปร่างอะไรแบบนี้ไม่เคยเห็น
แต่ว่าแม่เคยฝันบ่อย

เราก็เย็บผ้าอยู่เนอะแล้วว่า
แจ๊ดทำไมเดินเท้าแรงจังล่ะ

แล้วก็เย็บไปสักพักประมาณสิบห้านาที

ไกรมาตรงข้ามเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น

เขาเรียกกันมากันป้าก็ไปอยู่นะนะ

เมื่อกี้เคยเดินขึ้นมาข้างบนหรือเปล่าลูก

เราก็คิดแล้วสงสัยพ่อเขาอยู่
ป๊าเขาแน่เลยเพราะเดินเท้าแรงมาก

เพราะ จริงๆ ที่ เงี้ยขึ้นเพราะเท้าเขาจะเดิน หนัก

เราเชื่อนะเพราะหลายอย่างเนี่ย
ไปที่วัดอินเดียมาก็เหมือนกัน

เขาไม่มีร่างแต่ว่า

คุณกำลังจะบอกว่าเวลาที่คุณไปวัดไปวัด
สามีคุณที่ตายไปแล้วก็ไปกับคุณด้วย ตาม

ที่บอกว่ามีโกรธอยู่ข้างบนบ้านใส่กระดูก

แต่ว่ามันมันมีแล้วแต่
ศาสนานี้เขามีทั้งเผาและฝัง
แต่ของคุณพ่อเนี่ยคือเผาไม่ได้ฝัง

แล้วก็เก็บเหมือนกับลักษณะเหมือนคนพุทธที่เก็บกระดูกไว้ใน

โอเคเขาได้ เข้าใจ พวกคุณเลือกที่จะเผา

เพราะว่าของของพ่อแม่แม่แฟนเนี่ย

เขาจะทำแบบเหมือนหินอ่อนเลยใหญ่

ก่อนก่อนตายเนี่ยเขาจะเขียนไว้แล้ว

ทำไมคุณถึงเชื่อว่าสามีคุณยังอยู่กับลูกสาวตลอดเวลา

เพราะความเห็นเราเห็นเราดูอย่างนี้

แล้วก็มาลูกเออฝากลูกด้วยนะเพื่อนเขาอะ

มาเป็นรูปร่างของเขาเลยแบบเป็น

เป็นขาวแล้วหุ่นแล้วก็มาลูบตัว

บางครั้งก็จะมาดูแลเรากับลูกไง

ใช่เขาเคยมาเยี่ยมเราก็มานอนหลับ
เขาก็มารูปอย่างเงี้ยแล้วก็
คนนั้นน่ะจิตเขาแรงมากเขาก็สะบัด

เขาเล่าเราฟังว่าเขาเห็นรูปร่างเคน

ใช่ต่อหน้าเขาแบบสลัดแล้วก็มองอย่างเงี้ยมันเห็นแบบจางนะ
แต่รู้ว่าคนนี้หน้าชัดมากเป็นเคน

รูปตัวอ่ามารูปว่าโอ้เหมือนขอบคุณอะไรอย่างนี้
ประมาณหกโมงเย็นตอนนั้นเล่นกับเพื่อน
ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแบบว่า
ยังตื่นอยู่แต่ว่าเราขยับตัวไม่ได้
แล้วมันจะรู้สึกว่ามีอะไรจะแบบเข้าในตัวเราแล้วก็ทะลุออก
มีเทพองค์หนึ่งซึ่งแม่บูชาอยู่เนี่ย

ก็มีข่าวว่าแมงปอจะฮุบสมบัติ
รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปลาสวายไงไม่รู้ พอจะฮุบ
มันจะฮุบง่ายขนาดนั้นเหรอ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กลับมามูกันต่อกับสองแม่ลูกมูพันล้าน

วิญญาณของคุณพ่อยังวนเวียน

น้องแจ๊สก็ยังมีสัมผัส
และเห็นบางสิ่งบางอย่างมาตั้งแต่เด็กๆอีกด้วย

เคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่อยู่ดีเนี่ยเล่นอยู่แล้วได้ยินเสียงคนหัวเราะ
ใช่ค่ะแบบว่าไม่ใช่แบบเด็กเล็กผู้หญิงเล็กอะ
ครั้งนี้ประมาณหกโมงเย็น
ตอนนั้นเล่นกับเพื่อนอ่าเล่นแอบซ้อน
ซ่อน แอบ อ่า อ่า ฮะ ซ่อนแอบ ลูก ซ่อน แอบ ซ่อน แอบใช่ ค่ะ
แล้วแม่ก็ออกข้างนอกซื้อพิซซ่าให้เรากิน

แล้วแบบว่าเล่นไปเล่นมาแล้วก็ได้ยินที่ห้องที่หนูอยู่ปัจจุบันเนี้ย อืม
ก็แบบเสียงเด็ก เด็กหญิง หัวเราะแบบว่า แบบเนี้ย

ไม่อยู่ใช่ไหม เขาอยู่กับเพื่อนเพื่อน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

น้องหนึ่งได้ยินเสียงเด็กเล่น
หัวเราะกันกิ๊กกักนั่นนะฮะ

เราได้บอกลูกบ้างว่าแม่เอาเข้ามาบ้านแล้วนะ
เขาก็รู้บนหิ้งน่ะมีไหว้หมด

ก็คือสรุปได้ยินเสียงหัวเราะอยู่ตลอดเวลา

โอเคหลังจากนั้นเห็นบอกน้องเริ่มมีความรู้สึกในการสัมผัสแปลกๆแล้ว
ไม่ได้เห็นแบบว่าหน้าตาอะไรแบบเนี้ย
เพราะวันนั้นหนูนอนอยู่
แล้วก็ต้องตื่นไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ตื่นก็แบบว่ายังครึ่งครึ่งตื่นตื่นครึ่งครึ่งนอนนอน

ใช่ค่ะหนูก็แบบกำลังจะลุกขึ้น
แล้วหนูแบบเห็นในสายตาเรา
เพราะในห้องเราจะเป็นห้องเล็กข้างล่าง

แล้วตื่นปั๊บก็เห็นฝา
เห็นด้านฝาแบบว่ามีรูปร่างอะไรสีขาว

เนาคอนขาวแบบนั้น
แล้วมันจะแบบว่าชี้ที่ห้องตู้เสื้อผ้าของเรา

ก็ไม่ได้คิดว่าแบบไม่ได้เห็นแบบตัวตัวนั่น

แบบว่าแบบว่าใช่เห็นแบบชี้

ไม่ได้กลัวเราก็แบบไม่ได้สนใจ

แล้วก็ที่เรื่องผีอำอันนี้
ประมาณ ห้า ห้าปีกว่าๆใช่ไหม

ตอนนั้นมันเกิดสองเดือนติดติดกันเลย
แล้วมันจะเป็นแบบว่าเราจะนอนใช่ไหม
แล้วเรารู้สึกว่าเรายังตื่นอยู่
แต่ว่าเราขยับตัวไม่ได้
ขยับตัวไม่ได้ปั๊บก็แบบเสียง

แล้วก็เรียกแม่ไม่ได้

ค้างอยู่แล้วมันจะรู้สึกว่ามีอะไรจะแบบเข้าในตัวเรา

ใช่ค่ะแบบทั้งคืนเลยแล้วนอนหลับไม่ได้เลย
แล้วในภายในสองเดือนแบบว่าทนไม่ไหวแล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็บอกแม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้น
มนต์หน้าห้องหิ้งพระเนาะ ก็แจ๊ก็ร้องไห้แม่หนูไม่ไหวละ
เข้าออกในร่างหนูอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็

เอาน้ำมนต์มาเอาน้ำมาก็ทำน้ำมนต์

เชิญเทพที่เรานับถืออยู่อะก็บอกว่าโอเควันเนี้ย ไม่ได้นะอย่ามาอย่ามาแตะต้องลูกฉันอะไรเงี้ย
เราก็เริ่มเริ่มสวดแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิ แล้วตอน
เราสวดตามแม่ ละร้องไห้แล้วก็แบบ แจ๊คก็เริ่มร้องไห้ สะอึกสะอื้น
เสียงอะไรออกไม่ได้เลยความสวดเนี่ย
เราก็เริ่มละเริ่มเอาน้ำมนต์มาตบหัวและตบไหล่สองข้างสองที
แล้วบอกห้ามมาอีกใช่ใจก็ตอนนี้ใจก็จะเต็มตัวเลยร้อง
หมายถึงว่าแจ๊ดองค์ลงอย่างเงี้ยเหรอ เด็กแค่เนี้ย ใช่

ลงบอกไม่ให้เราไม่ให้เพราะว่ายังเด็กต้องเรียน
ก็ตบหลังสองที
เขาต้องการอยู่ด้วยแหละแต่นี่มันยังเด็ก
คือเขายังยอมรับไม่ได้เรื่องเนี้ยคือ ยังไงมันยอมรับไม่ได้เด็กยังไม่รู้ไงว่าจะทำอะไร
เราก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเทพหรือว่าเป็นผีที่จะเข้าออก
ผมถามแม่อย่างนี้แล้วแม่ไปรู้ได้ยังไง

แล้วแม่ไปรู้ได้ไงว่าต้องเป็นอย่างนี้
ต้องทำพิธีแบบนี้ต้องตบอย่างนี้

ก็มีจิตสัมผัสของตัวเองเนอะ
มันพูดยากนะจะพูดยังไงดีล่ะ

ตัวเองมีองค์ ใช่เราทำได้

ถ้าเราตั้งจิตของเราเนี้ยเราจะเห็น

เห็นบอกว่ามีเทพองค์หนึ่งซึ่งแม่บูชาอยู่เนี่ย

เคยเห็นใช่ไหม เพราะว่าเรานับถืออยู่ที่บ้านเราอะ

แล้ววัดเราก็ไปประจำวัดอินเดีย

ตอนนั้นก็ตอนพ่อเสียก็ประมาณ

ใช่ตอนนั้นไปวัดฮินดูบ่อยกับแม่

เขาบอกว่าอยากได้ก็เอาไป

ประมาณสักขนาดนี้แหละเนี่ยแล้วสูงขนาดเนี้ย
พอครบรอบตายของแฟนเนี่ย เราจะเอาอาหารเนี่ยไปถวายที่วัดอินเดีย
แล้ววันนั้นตัดสินใจโอเคแม่พอมีเงินแล้ว
ก็เลยเช่ามา พันเก้าร้อยเหรียญ
เอามาวันแรกพระอินเดียก็ยกสี่คน
ขึ้นบนรถพลิกอัพเราก็ขับรถกลับบ้าน
ทีนี้กลับบ้านเนี่ยมันไม่มีผู้ชายเลยที่บ้านอยู่สองคนแม่ลูก
ก็จะทำไงลงล่ะก็มีคนข้างบ้านคนเดียว

มิสเตอร์สกาดบอกว่าโอเคมิสเตอร์สกาดมานี่หน่อยสิ

วันนี้มันตากแดดมาสองวันแล้ว
วันนี้ จุดทูปห้าดอกเนี่ย

ใช่ก็ถอยรถมา

ตอนตอนนั้นยังไม่ได้ทำที่ให้ท่านอยู่ตรงนี้ก่อนนะ

ก็บอกว่าเอากระดานเลื่อนเขาก็ยกขึ้นคนเดียว
อย่าแปลกใจใช่ คนเดียวเลยเหรอ จากพระสี่รูป
ใช่ไม่อะฮะยกขึ้นแล้วก็เลื่อนลงมา
เลื่อนแล้วเขาก็ขยับยกได้อะ
จากสี่คนเขายกเอาไปตั้งให้ได้

ก็ถึงรู้ว่าตัวเองเริ่มเป็นเศรษฐี

ชีวิตดีขึ้นแบบว่าเริ่มมีเงินล้าน

ชอบ ครับเอาละฮะก็หลังจากที่ได้รับมรดกเห็นบอกกลับมาเมืองไทยนะฮะ
ก็เลยเดินสายทำบุญที่แรกที่ทำบุญคือที่ไหนฮะ อ่าพุน้ำร้อน กาญจนบุรี
ทำไมถึงไปที่นั่น เพราะว่าบ้านเราอะบ้านแม่อยู่ที่นั่น
ต้องให้ย้ายจากสุพรรณเนี่ยไปอยู่ที่นั่นเลย
ตอนนั้นแม่ก็เริ่มเขาเริ่มสร้างโบสถ์กัน สร้างกันไปสร้างกันมาจนจบ
แล้วคนที่สร้างนั้นก็เสียไปคนหนึ่งละ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยอาจารย์
เหลือเงินสองแสนพอจ่ายหมดประมาณสองวันท่านก็เสียอีก ครับ
นี้ท่านเสียเขาก็เริ่มจัดวิธีการที่จะ ทำศพเพราะว่าท่านเนี่ย
ก็ไม่มีเงินเลยอาจารย์หมดเกลี้ยง ก็ เรียอะไรกันโน่นนี่นี่นั่น
เราก็ลงศพเนี่ยเราช่วยไปแล้วสองหมื่น ตอนนี้ก็เริ่มคุยกันแล้ว
เราก็นั่งฟังว่าจะทำยังไงที่จะจัด อ่าเมนลอยฟ้า อืม
ตอนนี้แม่เนี่ยจะต้องบินกลับ ประมาณอีกสองวันเผาไม่ได้แน่
ก็เลยบอกว่าโอเค เอางี้แล้วกันเดี๋ยวช่วยจัด เมนลอยฟ้าให้
แต่ว่าค่าน้ำมันกับค่าดอกไม้เนี่ยก็ให้หาเอง อืม
นี่ก็ไปสังขะไปเบิกเงินก็มาให้แสนห้า
ครับ ก็เริ่มตั้งแต่นั้นมาก็เราก็ แล้วมีวันก็อาจารย์ใหม่มา
เขานั่งพูดโอ้ พอแม่พอแม่ให้เงินไปแล้ว
แม่ก็ไม่ได้อยู่ในงานแม่ก็ กลับเลย ถูกไหม ฮะอ่า ไม่ไม่ได้อยู่กลับ เลย จ้ะ
หลังจากนั้นพระอาจารย์คนใหม่มาบอกอยากจะฝังลูกนิมิตเหลือเกิน
เราเองพูดกับ อาจารย์ พูด ว่า อ๋อแม่พูดยังไงต่อ ฮะ
อาจารย์เพราะว่าอาจารย์เคิงเคยพูดไว้ว่าอยากก่อนตายเนี่ยอยากฝังลูกนิมิต
ให้มันจบ ให้มันจบงานเรื่องโบสถ์เราก็โทรหาลูกเออเอางี้ละกัน
เพราะอาจารย์คุยกันว่าหกแสน เราบอกอะหกแสนเราไม่แน่ใจละหกแสน
หกแสนที่ค่าค่าฝั่งลูกนิมิตใช่ไหมฮะ ใช่เราบอกเอางี้แล้วกัน
หนูงบให้สองล้านก็เริ่มตั้งแต่ถมที่อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างไม่มีอะไรเลยในวัด ก็เริ่มทำหมดจะลงสารา
เอ๊ะหกแสนมันไม่ใช่แล้วล่ะสองล้านมันก็หมดละ
ก็โทรกริ้งอันนี้ ส่งเงินให้แม่อีกสามล้าน
ส่งโทรไปหาใคร โทรไปหาลูกสาว ขออีกสามล้าน นี่ ใช่
ขอขอเงินหน่อยนะลูกสามล้านอย่างเงี้ย ลูกสาวเป็นบัญชีของลูกเองเลยเหรอฮะ
ใช่อัน นี้เงิน ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เป็นเงินของ ลูกทั้งหมดของนางนี่แหละนางเป็นคนเบิกเงินของนาง
อืม แจ๊ก็โอเคแม่ก็โอนเข้ามาในบัญชีสามล้าน
อ่า ก็เริ่มดำเนินเรื่อง ทุกเรื่องตั้งแต่ จัดงานไฟทุกเรื่องในวัด
ก็ทำจนบวชเสร็จ จนเสร็จ ก็แม่ทำบุญวัดนั้นไปห้าล้าน
ใช่ เต็ม เต็ม ถูกไหมฮะ ง่ายๆคือห้า ล้าน
เต็มเลย ทำไมแม่ขอบุญขอเงินทำบุญทีละห้าหกล้าน
ให้เลย ให้ไหม หนูหนูก็ให้เลยที่แม่มีความสุขอะไรแบบนี้
หนูก็ให้ หลังจากนั้นเห็นบอกว่ามีคนเนี่ย โทรเข้ามาไม่ขาดสาย
ทั้งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ยังมีดราม่าด้วย
คุณพระดำครับ เขาบอกว่าดราม่ายังไม่หมดเพราะว่า ลูกบุญธรรม
ก็คือเป็นดาราด้วยแมงปอชนทิชาใช่ไหมฮะ ใช่อืม
ก็มีข่าวว่าแมงปอจะฮุบสมบัติ เห็นบอกว่าตัวคุณแมงปอเองเนี่ย
ก็มีเรื่องราวมูแล้วก็มีเจอเรื่องราวของดวงวิญญาณ
บ่อยเหมือนกัน ยัง บ่อยค่ะลงจากเวทีค่ะเดินลงบันไดเวทีปุ๊บ
ก็ยายเนี่ยมายืนอยู่ ตรงเวทีใช่ค่ะ คน คนเดิม
กลับมาที่บ้าน อาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จปุ๊บ
พอเดินออกมามองไปที่พื้นอ้าว เราไม่มีเงาหัว ว้าย ฮะ

แล้วรถเนี่ยเราผ่านไปเรามองปุ๊บเฮ้ย มีคนนั่งเต็มเมนเลย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เรื่องราวของแม่ประคองและน้องแจ๊ส
แม่ลูกมูพันล้านยังไม่จบ

ขอมาเปิดเผยความจริงกันในวันนี้ครับ
เอาละครับถ้างั้นเราไปพบกับคุณแมงปอชนทิชากันครับ
เพิ่งจะคลอดลูกตัวเองได้ไม่นาน

สี่เดือนนี่หุ่นเริ่มกลับมาเข้าที่แล้ว

แต่ว่าคือบุญธรรมในที่นี้เราไม่ได้มีการจดทะเบียนกันเนาะ

ไปเป็นลูกแม่ลูกกันได้ยังไงลูกบุญธรรมเนี่ย
คือญาติบอกไปอยู่ที่นู่นที่ฮาวาย

แล้วก็พอคุณแม่เขาจะกลับมาเมืองไทยเนี่ย
ญาติบอกก็จะโทรมาบอกเอ้ยเดี๋ยวแม่เขาจะมาเมืองไทยนะ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบทำหน้าที่เอาแม่เดี๋ยวเอารถไปใช้นะ

อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ตั้งแต่ คุณแม่ยังไม่มีอะไรเลยตอนนั้น

ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นเศรษฐี อย่างนี้ ยังไม่ได้เป็นเศรษฐี อืม ใช่แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
มาคุยกับคุณแม่เนี่ยเราจะคุยเรื่องทำบุญมากกว่า
แม่ก็จะชวนไปทำบุญตรงนู้นไหมลูกไปทำบุญตรงนี้ไหมลูก
อะไร อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อ๋อนางชอบทำบุญ รู้สึกยังไงบ้างมีกระแสข่าวว่า เตรียมฮุบสมบัติเขา
รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปลาสวายไงไม่รู้

สมบัติมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ
ก็ปอก็เราคุยกันเราก็ไม่ได้คุยเรื่องเงินด้วยค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกคือปอรู้จักแม่มาตั้งแต่

เราทราบข่าวว่าแม่เขาได้รับมรดกก็ยัง

ลูกชายคุณคลอดมาคุณแม่รับขวัญไปหลายล้าน

เห็นบอกว่าตัวคุณปอเองเนี่ยก็มีเรื่องราวมูมูแล้วก็มีเจอเรื่องราวของดวงวิญญาณ

เริ่มตั้งแต่ปอเริ่มเข้าวงการเนาะสิบหกอายุสิบหก
ช่วงนั้นก็เดินทางบ่อยมากไปงานกว่าจะกลับถึงบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยค่ะทุกวัน
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเราก็หลับอยู่ในรถ สลึมสลือลืมตาขึ้นมา
ก็รถเราเนี่ยขับตามรถกระบะ รถกระบะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะเพราะก็

ไม่ใช่ค่ะมีคนขับมานั่งอยู่อะปอก็มอง เอ๊ะมีคนนั่งอยู่ท้ายกระบะข้างหน้า
แต่ในลักษณะการนั่งเนี่ยเขาเปิดเปิด เปิดฝาออกมาแล้วก็นั่งนั่งที่ฝากระบะ เปิดฝาหลัง อ่า

ใช่ค่ะเอาขาห้อยลงมาความคิดแรกแวบแรกเฮ้ยมันดึกแล้วทำไมนั่งกันแบบนี้

ผู้ชายเป็นผู้ชายค่ะกวักมือเรียกเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันไม่ธรรมดาแล้ว
คงไม่ใช่คนหรอกตอนนั้นเราก็เริ่มรู้สึกแล้วแล้วว่ามัน เราน่าจะมีอะไรสักอย่าง
เพราะว่ามันมันมองแล้วมันไม่ใช่คนแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีอีกหลายๆเหตุการณ์มาทำให้เรามีความมั่นใจว่า
คนหรือผีที่นั่งอยู่อาจจะเป็นคนก็ได้

นั่งห้อยขาแกว่งขาอย่างเงี้ยแล้วก็กวักมือ

ทำได้ คนก็ทำได้ใช่แต่คนที่ไหนจะมาทำตอนตีสองล่ะพี่

รถวิ่งไม่เร็วรถวิ่งไม่เร็วแต่ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นที่แบบโหแบบคลานอะไรอย่างเงี้ยคือ

คือหนูมั่นใจเพราะว่าหน้าเขามองเขายิ้มแบบมันเรารู้สึกอะรู้สึกแปลก
หนูก็ถามถามป๊าด้วยคุณพ่อเห็นไหม

ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเรามาทางนี้เหรอเราจะมีเป็นคนมีเซนส์เหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ครั้งที่สองปอนั่งรถไปงานนี่แหละ
แล้วก็ผ่านวัดซึ่งอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้ว ตัวโบสถ์กับเมนเขาจะแยกกัน ใช่
เมนเขาก็จะมาแยกอยู่ไกลหน่อย
แล้วรถเนี่ยเราผ่านไปเรามองปุ๊บเฮ้ย มีคนนั่งเต็มเมนเลย
นึกออกไหมคะว่าเมน มันจะมีบันไดดึกแล้วดึกหรือยัง

ประมาณตีหนึ่ง ประมาณนี้

ไม่น่าจะมีใครมานั่งและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะนั่งกันเต็มทุกขั้นบันได

ก็โอ้ตกใจแต่ไม่กล้าบอกใคร

หนูมั่นใจสิมันใครจะมานั่งอยู่อะพี่หนุ่
โอ้โหตีหนึ่งเนี่ยนะ

อีกเหตุการณ์หนึ่งคือต้องบอกว่าปอเห็นทั้งแบบ หน้าตาดีๆแล้วก็มาแบบเลือด ยังไง
แต่อันนี้คือเราเห็นเลยว่าโหหน้าแบบมาแบบเละเลย

เห็นอันนี้อยู่เป็นใกล้ๆบ้านค่ะ
แต่ว่าเป็นกำแพงบ้านของคนอื่นเขา

คือเราขับรถไปแล้วเราเหมือนขับเลย
ลืมของลืมของที่บ้านแล้วเราจะกลับ

ก็กลับตรงนั้นเลยกลับตรงหน้าบ้านเขาเลย
ปุ๊บพอเราหันหน้ารถไป

ผนังกำแพงบ้าน ใช่ กำแพงบ้าน

นั่งเหมือนเหมือนคนที่นั่งรถกระบะแหละ

ผู้ชายแต่ว่าเลือดเนี่ยเต็มหน้าเต็มตัว

อันนี้ผีแน่ ผีแน่ค่ะใช่

ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเดินทาง

คุณกำลังจะบอกว่ามันเป็นพวกสัมภเวสี
หรืออะไรอย่างนี้ที่เรานั่งรถผ่านข้างทางเขาตาย
หรืออยู่แถวนั้นก็จะเห็นจากจากรถเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ?

เห็นบอกยังเจอผียายเร่ร่อน
อันนี้คือมันเป็นเหตุการณ์ซึ่งแบบ
พอไปงานนี่แหละแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
ตอนนั้นปอหลับอยู่มารู้สึกตัวอีกที
ตอนที่รถตู้ของปอเนี่ยลงไปที่เกาะกลางถนนแล้ว

อ่าเหตุเกิดเพราะว่ามียายคนหนึ่งเนี่ย
อยู่ดีเขาก็โผล่มาจากเกาะกลางถนน อืมอืม

ชนเลยค่ะชนยายปึ้งตกไปเกาะกลางถนน
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งรถที่อยู่ฝั่งนู้นก็วิ่งมาชน รถเรา จะ
เฮ้ย แล้วเป็นอะไรกันไหมอะ
มารู้สึกตัวอีกทีตอนกู้ภัยมานะคะก็มาเห็นสภาพโอ้โห

เละแล้วก็รถคันที่มาชนเราเนี่ยเสียชีวิตคาที่

แล้วก็คุณยายที่ชนตอนแรกเลยก็เสียชีวิตคาที่
กันนะคะ ทีนี้เนี่ยพ

ไม่ไม่มีค่ะก็มีบาดเจ็บกันนิดหน่อย

ก็เลยคือในส่วนของญาติของคนที่ขับรถมา
เขาก็มาแล้วแหละคุยอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
แต่ยายเนี่ยเขาเป็นคนเล่ร่อน ไม่มีญาติ
เราก็เลยบอกนึกบอกในใจว่า
ยาย หนูตอนนี้หนูต้องไปจัดการเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้ก่อนนะ

ในส่วนของยายเนี่ยเดี๋ยวหนูจะมาหา
หนูจะมาไหว้ยายตรงนี้นะที่เกิดเหตุนี่นะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอหลังจากเราพูดเราก็ยังไม่ได้ไปสักที
เพราะว่าเราไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งพอขึ้นขึ้นคอนเสิร์ตที่

ค่ะแล้วมีอยู่วันหนึ่งปอไปคอนเสิร์ตที่สมุทรสาคร
เราอยู่บนเวทีเราก็จะแบบว่าไอคอนแท็กเนาะ
ก็เห็นคนมองด้วยความชื่นชมเออเราอยู่บนเวที
แต่ว่าเราเห็นยายคนนึงอะเขานั่งอยู่
แต่เขาจ้องเราเหมือนแบบ จ้องเขม่งเลยอะ

คือนั่งนั่งอยู่กับรวมกับคน

จ้องหนูสายตาเนี่ยเรารู้สึกเลยว่า

หนูก็คิดในใจว่าใช่หรือเปล่า

ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ

คือละสายตาจากตรงนี้แล้ว

ก็เห็นยายคนเดิมเนี่ย

นั่งจ้องผ่านขึ้นเวทีเลยอะ

เออหนูก็แบบ แค่ละสายตาจากนี้ปุ๊บละไปอย่างนี้มาอยู่นั่นแล้ว เออมาอยู่อีกที่ หนึ่ง หนูก็แบบว่า
แล้วแหละใช่ยายแน่แต่หนูอะไม่รู้หรอกว่าหน้าจริง
ยายใช่แบบนี้หรือเปล่าเพราะ ว่าตอนที่โดนรถชนคือ สภาพเขาเละลงจากเวทีค่ะเดินลงบันไดเวทีปุ๊บก็ยายเนี่ยมายืนอยู่ ตรง เวทีใช่ค่ะ คนเดิม หนูก็ แน่ใจและชัวร์แน่ๆ เออเออเขาเละอีกแล้วคนเดิม มาชิดตัว

ปกติหนูจะแบบว่าให้แฟนเพลงถ่ายรูปด้วยก่อน

ช่วงเวลานั้นเนี่ยพอเปิดประตูรถตู้ขึ้นไปบนรถได้ว่า
ปอไม่สามารถกระดิกตัวได้เลย
ที่ทำได้คือนั่งสั่นแล้วก็ น้ำตาไหล กลัว
ทีมงานก็มาถามว่าเป็นอะไรหนูเป็นอะไร
แต่ว่าคือทีมงานเขาก็พอจะทราบแล้วแหละว่าหนูแบบเห็นอะไรบ่อยอะไรพวกเนี้ย
เขาก็รู้แล้วเห็นใช่ไหมเห็นอะไรบอกพี่เห็นอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็บอกว่า ยายมายายมาหนูบอกยายมาไปหาซื้อธูป เดี๋ยวนี้ ต้องออกจากงานเลยค่ะ อืม

ไม่ใช่ค่ะเพื่อที่จะขับรถไปหาร้านขายของชำแถวนั้นซื้อทูบ

ใช่แต่ก่อนที่จะถึงร้านขายของชำเสียงปึ้ง

ใช่ค่ะดังมากคนขับรถบอกว่าไม่ต้องตกใจขับรถชนอีกาเขาว่าอย่างนี้
หนูก็งงอีกาที่ไหนมันจะมาบิน

นกหรืออะไรก็ว่าไปอย่างพี่แต่พอเป็นอีกาความน่ากลัวมันแบบ

ดงว่าตอนที่ไปชนยายตอนนั้นก็เหตุการณ์ก็คล้ายอย่างนี้

แล้วหนูก็ไหว้บอกยายหนูขอโทษ
พรุ่งนี้หนูจะรีบไปหายายเลย ยายไม่โกรธหนูนะอย่าโกรธหนูนะหนูขอโทษอย่างเงี้ย อาการทั้งหมดถึงจะหายไปจากที่เรานั่งตัวสั่นร้องไห้อะไรเงี้ ยค่ะ ไปไหว้ อืมอืม ปรากฏว่า อืม ครับวันรุ่งขึ้นไปไหว้ไหม
ก็ขอโทษนะคะแล้วก็ซื้อของซื้อขนม
อะไรไปให้ เพราะว่าเขาไม่สามารถจะตามหาญาติได้เลย แล้วได้เอาพระไปสวดไปเสิร์ชเขาไหม เขาจะมีทาง
พิธีให้ค่ะเพราะว่ามันมันติดต่อยาดไม่ได้ค่ะ
แต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ที่ร้อนสุด
มีอีกเรื่องหนึ่งคือเอ่อ

แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็จะมีรถมาเติมน้ำมันเนี่ย
คนขับรถคันนั้นเป็นผู้หญิง

คุณพ่อบอกคุณพ่อมองไปบอกอุ้ยเขาไม่มีเงาหัวนะ
คือพ่อมองผู้หญิงคนนั้น
ไม่มีเงาหัวนะเขาบอกอย่างนี้
หนูก็มองว่าอ้าวเราต้องทำยังไงอะ ต้องทำยังไงดี
โดยปกติแล้วป๊าบอกว่าโดยปกติแล้วก็ต้องไปบอกเขา

ต่อหัว ต่อเป็นเงาให้อ่าต่อเป็นเงาหัวให้แต่ก็ไม่กล้าไปบอกเขา
เพราะว่าเหมือนเขาจะเชื่อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
จะด่าเอาเนอะ ใช่เดี๋ยวไปหาว่าไปแช่งเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นมาประมาณอาทิตย์เดียว
พอไปงานกลับมาที่บ้านอาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จปุ๊บ
พอเดินออกมามองไปที่พื้นอ้าว เราไม่มีเงาหั

แล้วเขาเอามือจับนะ

พี่หนูไม่มีเงาหัวจริงหนูมีแต่เงามือเนี่ย

ตกใจมากนึกถึงคำพูดคุณพ่อบอกว่าโหถ้าเป็นแบบนี้คือต้องตายโหง

สวดมนต์ค่ะ เอาหมอนมาเอาหมอนมาวางทาบเงี้ย

ก็ป๊าป๊าเคยบอกว่าต้องต้องหาอะไรมาต่อ หัว

เอาหมอนนั่นแหละหาอะไรไม่ได้ก็หยิบหมอนมา
แล้วก็นโมตสะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลับตาท่อง
แล้วก็ประมาณสิบนาทีท่องไป เอาหมอนออก

ใช่ค่ะ มีเงาหัวขึ้นมา

ประมาณ หกเจ็ด ปีได้
อืม

หลังจากนั้นน่ะคือปอก็ไป
เอาดวงไปไปไปหาหมอดูใน

อืม เพราะว่าชะตาจะขาด

บางสกุลเป็นบางสกุลตายอะไรอย่างนี้ค่ะ

ปอไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นร่างทรงหรือเปล่า

แล้วเขาก็เหมือนมีมีดหมอค่ะ

อย่างแรกคือกลิ่นมาเลย

แล้วก็เขาก็มีดเขีย

ไปทำอะไรใครเอาไว้หรือเปล่า

รู้สาเหตุในการโดนทำของไหม

พอทำพิธีแล้วมันก็มันก็
ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นจากที่ว่าพระก็บอกว่าเออชะตา
จะขาดก็ก็ยังอยู่ได้จนถึงทุกวัน นี้ พอหนูตั้งท้องอะ อื ม

ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พ่อ มูตัวแม่ และมูขั้นเทพอาจารย์รักของเรานะครับ กับรายการ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
วันนี้ไปกันก่อนครับกลับมาพบกันใหม่อังคารหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ